เราไปตามเรื่องนี้ให้นะครับว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นแน่
นะครับแต่ไปดูคลิปก่อนนะครับเป็นคลิปที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่นนทบุรี
ผู้ชายคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายนะคือสาเหตุเนี่ยที่เขาแชร์กันเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้พยายามเข้าไปห้ามสองสามีภรรยาที่เขาทะเลาะกัน ค่ะ
ไปไปมาฝ่ายสามีเนี่ยไม่พอใจ เอาบอกมายุ่งทำไมนี่เรื่องผัวเมีย แล้วก็มีปัญหากันก็ตามพวกมารุมคนนี้ซะเลยเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับ

แล้วพี่คนเสื้อดำน่าจะไปไข่เกลี่ยแล้ว
เขาก็เอามีดมาจะไล่ฟันพี่เขา
พนักงานร้านสะดวกซื้อเขาก็ถ่ายจากด้านใน
อ่ามันก็เป็นสะท้อนสะท้อนหน่อย ค่ะ
จนมาถึงบริเวณแถวหน้าร้านนะครับชุนละมุนวุ่นวายอยู่พอสมควร
มีคนที่ส่งเรื่องราวเข้ามาแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือมีสามีภรรยาคู่หนึ่งทะเลาะกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เสียงดังเออโวยวายนะครับแล้วมีผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำนะครับ
แล้วก็คนแถวนั้นเห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปช่วยห้าม
แต่กลายเป็นว่าฝ่ายสามีเนี่ยไม่พอใจตะโกนด่าเขาว่าอย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย
หลังจากนั้น ฝ่ายสามีเนี่ยก็โทรไปเรียกพักพวก
ก็คือกลุ่มผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองก็มาพร้อมกับถือมีดถือไม้เข้ามาด้วย
แล้วมาทำร้ายผู้ชายเสื้อสีดำที่เขาก็ถือไม้อยู่ในคลิป
จากมาห้ามเขากลายเป็นมีเรื่องมีราวกันเองเลยทีนี้
จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคนถ่ายคลิปเขาถ่ายผ่านกระจกในร้านสะดวกซื้อนะครับ
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองแต่ละคนก็ทั้งไม้ทั้งมีด
วกกันน็อกเนี่ยกระหน่ำตีชายเสื้อสีดำ จนคนที่อยู่แถวนั้นต้องมาช่วยกันห้ามอีกทีหนึ่ง
แล้วสักพักนึงจะมีแม่กับน้องของฝ่ายผู้ชายที่เขาเข้ามาห้ามเนี่ย
เขามาถึงที่เกิดเหตุเพื่อมาเจรจาให้หยุดกันให้สองฝ่ายเนี่ยหยุดทะเลาะกัน
เหตุการณ์จึงสงบลง เนี่ยฮะ เจรจาไปเจรจามาอยู่ๆคนที่เป็นแม่ที่มาห้ามอะนะ
ก็เป็นลมล้มไปนอนกับพื้นนะครับ ค่ะ

ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในซอยเรวดีห้าสิบสี่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับพนักงานในร้านสะดวกซื้อ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบเก้าพฤษภาคมประมาณหนึ่งทุ่ม
สามีภรรยาคู่นึงทะเลาะกันอยู่ทีแรกเนี่ยทะเลาะในรถนะ
ที่ฝ่ายหญิงจะเปิดกระจกรถตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาก็นั่งอยู่แถวนอกร้านสะดวกซื้อก็เดินเข้าไปห้าม
ก็กะว่าเป็นพลเมืองดีแหละเขาก็เข้าไปห้ามเห็นว่าฝ่ายหญิงเขาตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ถูกฝ่ายชายคือสามีของผู้หญิงคนนั้นด่าทอออกมาบอกเรื่องผัวเมียมายุ่งทำไม
แล้วทำท่าเหมือนจะก้มหยิบอาวุธในรถ ผู้ชายเสื้อสีดำที่เป็นพลเมืองดีเขาก็เลยเดินไปหยิบไม้มาเพื่อป้องกันตัว
หลังจากนั้นไม่นาน ฝ่ายสามีเขาคงโทรไปเรียกพวกหรือยังไงเนี่ยก็มีผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองมากันสามคน
หนึ่งในสามก็ถือมีดเข้ามาด้วยแล้วก็รุมทำร้ายผู้ชายเสื้อสีดำที่เป็นพลเมืองดี

แต่เราก็มีปากเสียงมาเขาที่ดีกล้องอยู่ที่ทาง
เหลืองเดินมาซื้อข้างในเบอร์สอง
แล้วผู้ชายผู้ชายที่เสื้อเหลืองเหมือนเดินมาด่าต่อเหมือนจะมาเอาเรื่อง

มีแม่ค้าหมาล่าที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาจอดรถที่ลานจอดรถเนี่ยแล้วทะเลาะกัน
ที่ผู้หญิงเปิดกระจกร้องขอความช่วยเหลือเนี่ย
ตอนนั้นฝ่ายชายเนี่ยถึงขั้นเปิดประตูรถข้างฝ่ายหญิง
ไปเตะไปถีบผู้หญิงที่อยู่ในรถนะ

ก็กลายเป็นว่าฝ่ายสามีก็มาทะเลาะกับชายเสื้อดำแทน
ฝ่ายสามีก็เลยโทรเรียกเพื่อนมาแล้วก็รุมทำร้ายกันนะครับ
จนกระทั่งเนี่ยฮะตะลุมบอลกันอยู่สักห้านาทีถึงจะแยกย้ายกัน
แต่ลุงเนี้ยเขาก็เดินมาก็เออแบบมาเดินมาแบบเออ
ทะเลาะกันทำไมมีอะไรก็คุยกันสิผัวเมียอะไรอย่างนี้
เขาก็มึงเขาก็ถามอย่างนี้มึงรู้จักกันเหรอมึงรู้จักกันเหรออย่างนี้

แล้วทีนี้ลุงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
แค่แบบเห็นแล้วแบบมันดูไม่ดีอะไรอย่างนี้
มันก็ถือไม้นั้นแต่เป็นไม้หรือเป็นมีดเราก็ไม่รู้แต่รู้ว่ามันถอดออกได้
แล้วทีนี้มันก็มันก็วิ่งใส่ลุงลุงนี้ลุงผมยาวเสื้อดำ
แล้วสักพักหนึ่งลุงเอ้ยตอนวิ่งใส่ลุงเขาก็ไปหยิบไม้น่ะไม้อันนั้นแหละ
ไม้ที่อยู่ต้นตะขบอะ เขาก็แกก็วิ่งใส่มันเหมือนกันแล้วทีเนี้ย
แกก็เลยร้องตะโกนใส่มันอะมึงเก่งจริงมึงอย่าวิ่งสิ
ลุงนั้นเหมือนเขาก็ป้องกันตัวเขาเพราะว่าเขามาคนเดียว
มันก็โทรเรียกเพื่อนมัน ว่าเออกูอยู่ตรงเซเว่น แถวร้านกะเพราโบราณ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนสองสามคนนั้นมาก็ไม่ได้ฟังอะไรเลยนะ
ก็คือแบบวิ่งใส่วิ่งใส่แกอย่างนี้
บอกฟังผมก่อนฟังเหตุผลผมก่อนฟังฟังผมก่อนอะไรอย่างนี้
ผมไม่เอาแล้วอย่างนี้แกก็เลยถอยถอยไปเลย
เขาก็ลุมกันเลยทีเนี้ย สรุปสุดท้ายเขาก็
เจรจาขอโทษขอโพยกันนะฮะฝ่ายลุงพลเมืองดีก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะ
ก็มีแผลถลกถลอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนฝ่ายสามีที่ก่อเหตุ
แล้วก็เปลี่ยนมาลุมทำร้ายคนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ย
เขาก็ขอโทษกันนะไม่มีใครแจ้งความอะไรใคร
ก็จากกันด้วยดี แต่ว่าโอ้โหหลายคนเห็นเรื่องนี้แล้วบอกว่า
เป็นพลเมืองดีนี่มันจะดีไหมเนี่ย ใช่หลายคนเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็เกิดคำถามนะ
คือเราพูดกันบ่อยเวลาเห็นคนทะเลาะกันแล้วเขาอ้างว่าเรื่องผัวเมียอย่ามายุ่ง
บางทีมันก็ต้องยุ่งเพราะไม่งั้นเขาอาจจะแบบบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตอะไรได้
แต่พอไปยุ่งแล้วกลายเป็นเราโดนทำร้ายมันก็ไม่ไหวอะ
คือยังไงเนี่ยต้องเป็นพลเมืองดีเหมือนเดิมแต่อาจต้องหาวิธีการ
อย่างเช่นโทรแจ้งในเจ้าหน้าที่ให้ช่วยมาดูหน่อยหรือว่าไปห้าม
แล้วก็ส่งเสียงบอกว่ามีคนเห็นนะแต่ทีนี้พอเข้าไปถึงตัวแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ยอม
มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เกิดขึ้น จริงค่ะ